ทางตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่าพบศพผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในคลองราเมฆที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จากการตรวจสอบศพของผู้ชายคนนี้เหมือนกับเป็นขาใหญ่ในพื้นที่นะคะ
ฉายาก็คือน้อยซอยสิบสองหรือน้อยสถานีรถไฟซอยสิบสองชื่อจริงๆของเขาก็คือ
นายสุเทพโกใหม่อายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบสองชั่วโมง
กู้ภัยก็นำศพขึ้นมาจากคลองนะคะตามตัวเนี่ยมีแผลลักษณะคล้ายกับถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
ตามตัวมีแผลหลายจุดเลยนะคะ ที่หัวก็เหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งอะค่ะครับ
หัวแตกเป็นแผลชะกันเลย บนสะพานทางเท้ามีหยดเลือดเต็มไปหมดนะคะเป็นรอยเป็นทางเลย
ราวสะพานก็มีรอยเลือดอยู่ด้วยคาดว่าคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนน่าจะรู้จักกัน
อาจจะทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งในคลองนี้นะคะ
แล้วก็นายสุเทพผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งค่ะเคยต้องคดียาเสพติดนะคะ
ถูกสารพิพากษาจำคุกเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นาน
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อนรองผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวนายสุเทพผู้ตายเนี่ยนะคะไปมีเรื่องทะเลาะกับวัยรุ่นคู่อริ
แถวแถวชุมชนสถานีรถไฟ แล้วก็นัดเจอกันเหมือนกับนัดเจอเพื่อจะเคลียร์ปัญหาค่ะ
แต่เคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ลงตัวก็เลยถูกวัยรุ่นคู่อริ
อย่างน้อยน่าจะสักสองสามคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาศพนายสุเทพไปโยนทิ้งลงคลองราเมศที่ตำบลท่าวังนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็น่าจะหลบหนีไป
คาดว่าจุดที่ก่อเหตุ
ฆ่านายสุเทพเนี่ยค่ะน่าจะอยู่ห่างจากคลองไปสักไม่เกินสองกิโล
เจ้าหน้าที่บอกว่าเตรียมสอบปากคำญาติ
ชาวบ้านในพื้นที่เพื่อจะติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ